ต่อกันที่เรื่องของการทำการตลาดกันบ้างคุณผู้ชม
มีการออกสินค้าใหม่เจาะตลาดกลุ่มของผู้สูงอายุทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เครื่องเล่นเพลงพกพารุ่นลูกทุ่งซุปเปอร์ฮิต
ที่ทีวีไดเรกร่วมมือกับพันธมิตรและ สี่ ค่ายเพลงดัง
รวบรวมเพลงดังระดับตำนานทั้งลูกทุ่งหมอลำมากกว่า หนึ่งพัน เพลง
เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าสูงอายุ
หลังที่ก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จทำยอดขายในรุ่นลูกทุ่งพันล้าน
ได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เครื่องในปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นการรวบรวมเพลงลูกทุ่งนะครับกับเพลงหมอลำจากค่ายยักษ์ใหญ่สี่ค่ายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางท็อปไลน์มิวสิกนะครับนบพร โฟร์เอส แล้วก็ชัวร์เอ็นเตอร์เทนเมนต์
ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ
ที่เราสามารถรวบรวมเพลงลิขสิทธิ์กว่าพันเพลงหลายพันเพลงดีกว่าครับนะครับ
ได้รับเกียรตินะครับจากพันธมิตรและก็บริษัทสุโขทัยอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ
ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ
มิวสิกบ็อกซ์ทั้งสองรุ่นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท
หวังทำยอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น เครื่อง
นอกจากนี้จะทำตลาดที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว

ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน